เราจะมาว่าด้วยเรื่องความสำเร็จทางด้านการศึกษาของคนบันเทิงสักหน่อย
จะบอกว่าสวยหล่อในวงการบันเทิงดีกรีไม่ธรรมดานะ
บางคนนะคะจบนอกก็มี
บางคนจบจากสถาบันนะดังของประเทศเราเลยก็มีค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีใครบ้าง
ต้องบอกแบบนี้สืบเนื่องมาจากที่เราเห็นภาพของน้องใหม่
นี่สวยมากบัณฑิตมหาบัณฑิตนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะตัวเธอเนี่ยนะคะล่าสุดจบปริญญาโทนะคะ
จากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
แฟนก็แห่ยินดีกับนางเอกสาวกันเพียบเลย
ต้องบอกก่อนเธอเรียนตรีจบปุ๊บเธอก็ต่อโทรทันทีเลยนะ
เออนะคะแล้วก็ยังมีคนบันเทิงอีกหลายคนนะคะ
ที่มีดีกีการศึกษาแบบปัง
เมื่อกี้เชอรี่พูดถึงแต้วนัทพร ใช่ค่ะ
นี้บอกเลยว่าเก่งครบสูตรจริงสำหรับคุณแต้วนะคะ
เธอคนนี้เลือกเรียนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
เพราะว่าเห็นคุณแม่เป็นสถาปนิกมาตั้งแต่เด็กค่ะ
แล้วเธอก็ยังชื่นชอบด้านนี้ด้วย
ก็เลยขอมุ่งมั่นเรียนทางด้านนี้
ซึ่งในสมัยที่เธอเป็นนิสิตที่จุฬานะ

ให้เป็นผู้อัญเชิญตาพระเขี้ยวของจุฬาด้วย
ในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่หกสิบหกค่ะ
แต่ว่าถึงแม้จะเป็นสาวกิจกรรมนะ
แต่ว่าเรื่องของการเรียนของเธอเนี่ยก็ไม่ธรรมดาคุณผู้ชม
เพราะว่าเธอสามารถเรียนมาด้วยจบด้วยเกียรตินิยมอันดับสองเลยทีเดียวค่ะ
ถือว่าเป็นสาวที่เก่งครบเครื่องนะ
ใช่นะคะพูดถึงจุฬาคุณผู้ชมต่อด้วยหนุ่มรุ่นใหญ่คนนี้นะคะ
แถมยังได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอีกนะคะร้องเพลงเพราะเรียนเก่งครบเครื่องจริง
คนนี้ดรีกีเป็นเด็กวิศวะเลยนะคะ
พี่เวียค่ะจบปริญญาตรีจากภาควิชาวิศวกรรมโยธาสาขาวิศวกรรมโยธา
แถมมีใบปริญญาโทจากสาขาบริหารการจัดการสื่อบันเทิงค่ะ
จากสถาบันกันตนาติดมาอีกด้วยใบหนึ่งนะคะเรียกว่าสุดยอด
แล้วก็เป็นภาพหาดูยากอีกภาพหนึ่ง

เห็นฮาแบบนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
สำหรับบอยปกรณ์ค่ะกวนซ่าแบบเฮียบอยเขาเลือกเรียนเพศัตริย์ค่ะ
ปริญญาตรีจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยในคณะเพศศาสตร์นั่นเองนะคะ
ใครป่วยก็ลองอ้อนเฮียบอยดูนะเผื่อเฮียบอยจะจัดยาให้ได้นะ
ปิดท้ายกันที่หนุ่มหัวกะทิอีกคนค่ะสำหรับต้านาวินต้านั่นเอง
ที่หลายคนเรียกกันติดปากเนาะดรต้าอดทนแล้วก็เอาชนะใจตัวเองยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ
ทำให้คุณต้าเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนจนตอนนี้เป็นดรกันไปแล้วอย่างที่หลายคนรู้กันเนาะ
เจ้าตัวจบปริญญาตรีจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ

แล้วก็ยังได้รับทุนอานันทมหิดลไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา
โดยปริญญาโทศึกษาที่มหาวิทยาลัยออริกอนสเตจค่ะ
แล้วก็ได้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิสนั่นเองค่ะ
เก่งแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่สู้สุดใจเลยนะคะในเรื่องของการศึกษา
จริงทุกสถาบันก็เป็นสถาบันที่ดี
ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเอาความรู้ความสามารถที่ทางมหาวิทยาลัยได้ใช้ได้สอนมา
แล้วก็หล่อหลอมออกมาแล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะทุกมหาลัยโอเคหมด
ตบมือให้ทุกคนเลยนะคะ ใช่นะคะ เป็นคนดีของสังคมสำคัญนะ